สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking สวัสดี ค่ะ ข้าวใส่ ไข่ ไม่ใช่ ตบ ปาก สวัสดีครับ ข้าว ใส่ไข่ ให้เยอะอีบ้าเริ่มต้นใหม่สด

ชินไง ธรรมดาต้องนั่งอยู่ตรงนู้น

เดี๋ยวจะมีการสาธิตสิ่งดีให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
พลิเคชันใหม่ไทยรัฐนะฮะก็สามารถที่จะดูได้ทั่วโลกกันเลยทีเดียว
กดคำว่าไทยรัฐก็เข้าไปเลยทันทีนะฮะทุกรายการ

ครับผมนี่นะฮะวันนี้เราก็มีนี่นะฮะเป็นเข็มกลัด

ชวาลอสซี่ไม่เหมาะกับหนู เหรอคะ
คือตอนนี้รู้สึกว่าทางการก็จะมีการประกาศมาแล้ว

แต่ขอให้ได้มีกลัดเข็มกลัด

คือหมายถึงว่าตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป
เมื่อครบร้อยวันปุ๊บเราไม่ต้องใส่ดำกันแล้ว
แต่โอเคไม่ใช่ไปสีแดงสีสดอย่าพึ่งเลย

จนกว่าที่จริงแล้วเขาขอความร่วมมือทางราชการเขาขอความร่วมมืออีกหนึ่งปี

แต่ขณะเดียวกันโอเคละรัฐวิสาหกิจหรือภาคเอกชน
ก็ครบหนึ่งร้อยวันแล้วหลังจากนี้ปุ๊บก็อย่าเพิ่งสีสันสุชาติ
ถูกต้อง เอาเป็นสีสุภาพนะ เอาปกติ
มาเรื่องแรกกันก่อนนะคะเรื่องเล่าในหลวงตอน
น้ำคือของหายากจากหนังสือครองใจคน

เมื่อชาวอีสานทราบข่าวว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จเยี่ยมอีสานเป็นเวลายาวนานถึงสิบเก้าวัน
ระหว่างวันที่ สอง จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ครับ
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชาวอีสานนั้นจะรู้สึกตื่นเต้นดีใจเพียงใด
เพราะว่าอีสานเวลานั้นแห้งแรงเหลือแสน
ยังไม่มีอ่างเก็บน้ำชลประทานนะคะดังเช่นในปัจจุบัน
เส้นทางรถยนต์ในยุคนั้นก็ยังเป็นดินแดงนะคะธุรกันดาล
น้ำพระราชหรือไทยที่แสดงออกด้วยการเจาะจงเสด็จเยี่ยมอีสาน
จึงเป็นเสมือนน้ำฝนเย็นฉ่ำที่หยาดลงมาบนพื้นดินที่แห้งผาก
ยังไม่ทันที่พระองค์จะเสด็จมาถึงน้ำพระไทยที่เย็นดุดสายฝน
หยดแรกก็หยาดนำทางลงมาเสียแล้ว
เมื่อมีข่าวว่ากรมทางหลวงเตรียมน้ำ
น้ำเนี่ยนะคะจะมารดถนนทางเสด็จ พระราชดำเนิน
เพื่อไม่ให้ถนนเกิดฝุ่นแดงคลุ้งเมื่อรถพระที่นั่งแล่นผ่าน
เพราะเป็นรถจี๊บเนอะพระองค์ประทับเนี่ยรถประทับก็คือไม่ได้มีแอร์คือเป็นรถลุยนั่นแหละ
ดังนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง
ห้ามว่าไม่ให้นำน้ำซึ่งเป็นของมีค่าหายากมาราดถนนรับเสด็จ
แต่ให้สงวนน้ำไว้ให้ราศดรใช้อาบกิน
ท่านก็แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยประชาชนประชาชนนะของท่านมากๆเลยทีเดียว
โอเคมาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็อยากจะทราบกันนะครับ
กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษหนึ่งร้อยวันแห่งความอาลัย
ล้นเก้ารัชกาลที่เก้าหรือรเก้าเนี่ยนะครับ
คือไทยรัฐได้จัดทำหนังสือพิมพ์

เราก็ซื้อกันทุกวัน เป็นพิเศษ ซึ่งไทยรัฐฉบับนี้จะผนวกกับเทคโนโลยีนะครับ แต่นี่เป็นฉบับพิเศษ
เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์การรับชมแสงสีเสียง
และก็สื่อผสมในรูปแบบคลิปวีดีโอภาพแกโรรี่
แล้วกราฟิกที่สวยงามไปพร้อมกับการอ่านตั้งแต่หน้าแรก

เรียกได้ว่าได้เต็มอิ่มในหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพัน

เสมือนจริงแสงสีเสียงวีดีโอแล้วก็ภาพแกโลรี่
คุณเนี่ยก็สามารถเลือกการแสดงผลเนื้อหาได้ทั้งระดับแบบคุณภาพสูง
แล้วก็แบบคุณภาพนะฮะแล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ย
จะสั่งงานให้กล้องในโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ย
ทำงานจับสายรักเพื่อแสดงผลกราฟิกต่าง
วันนี้เอาตัวอย่างมา เราลองดูตัวอย่างกันก่อน ก็คือหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ
ฉบับของพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ทั่วไปเนี่ยราคาประมาณสิบบาทนะคะ
แล้วก็จะมีฉบับพิเศษอย่างนี้สอดแทรกอยู่ด้านใน
ครับผมอันนี้ก็จะเป็น ด้านหนึ่งก็เป็นนี่ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นแบบ พระบรมฉายาลักษณ์
ก็คุณสังเกตได้อย่างชัดเจน
เมื่อคุณใช้เมื่อคุณโหลดแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับ
จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกล้องธรรมดาก่อน

แต่พอเราได้มีการนำกล้องเนี่ยนะฮะ

เอาหน้านี่ โอ้โหแต่ก็จะเป็นเสีย
ทรงพระเจริญ จะเห็นจะเห็นภาพพระฉาย

ทรีดีออกมาอันนี้คือที่หน้าหนึ่ง
ครับผมเรามาดูภาพต่อไป หน้าต่อไป
หน้าต่อไปเนี่ยนะคะจะต้องบอกอย่างนี้ว่า
ยังไงเนี่ยในแต่ละภาพเนี่ยนะคะ

มีหลายภาพนั้นคุณจะต้องสังเกตภาพ

อย่างนี้เป็นพระโกรธทองใหญ่

แล้วคุณก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวดูรายละเอียด
ของพระโกรธทองใหญ่ได้นะฮะ โดยรอบ

คืออันนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้

ว่าตรงไหนคือส่วนไหน
ตรงที่เจ้าชายจิกมี่ที่เสด็จมา

คุณลองดูเจ้าชายจิกมี่ นี่นะฮะนี่นะเจ้าชายจิกมี่

คือหนังสือพิมพ์แล้วก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวเข้าใจ

ยังไม่หมดนะฮะโอเคตั้งแต่หน้าหนึ่งถึงหน้าสุดท้าย
ใช่ฮะก็จะมีนะฮะอย่างเช่นเป็นเอ่อ
จำได้ไหมตอนที่เรามีการร้องเพลง
ร้องเพลงสันเสริญพระบารมี

แต่ขอให้เอาโทรศัพท์เนี่ยจ่อไปที่นี่นะฮะที่ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะครับ ยิ่งกว่าพระสุเมนโอนเอ็นลาน ครับ อ่า

เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมฮะขอดูสคสสักนิดหนึ่งส คส พระราชทานอะปิด ท้ายด้วยสคส

นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ

ขอโทษนะฮะอันนี้นะฮะ ถูกแล้วนะ ถูกแล้ว

ก็จะเป็นการรวมสขสพระราชทานที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้กับคนไทยทั้งประเทศ

ขอในระหว่างที่พี่หนุ่มไปเนี่ยนะฮะหลายคนถามการดาวน์โหลดนะฮะ
เมื่อพบคำว่าดาวนโหลดแล้วก็ติดตั้งตามขั้นตอนที่เราบอก
เพื่อเริ่มใช้งานโดยในการใช้งานครั้งแรก
ปรากฏข้อความให้เลือกความละเอียดมีสองแบบ
คือเอาแบบคุณภาพสูงหรือคุณภาพปกตินะฮะ
ท่านก็สามารถเลือกความละเอียดตามตามความจุของโทรศัพท์มือถือของคุณได้นะครับ
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กดว่าเริ่มต้นใช้งานที่ด้านล่าง
และหลังจากนั้นปุ๊บพรุ่งนี้คนไทยทั้งประเทศ
คงจะได้หาซื้อหนังสือพิมพ์เล่มนี้
พรุ่งนี้จะมี สาม ล้านฉบับนะครับ ราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ก็คือ

ราคาปกติ ซึ่งอย่างที่พี่ม้าบอกไว้ตอนแรกนะว่าซื้อ สิบ บาทเนี่ยก็จะมี เล่มพิเศษเนี่ยนะฮะจะสอด เล่มพิเศษ
ก็สอดแทรกอยู่ข้างในนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ว่ากันไปพรุ่งนี้นะครับแน่นอนคงเป็นอีกหนึ่งวัน
แล้วก็วันนี้เนี่ยได้นำไปแจกที่ท้องสนามหลวงแล้วสองหมื่นฉบับ ครับผม
แล้วก็มีที่นี่อีกสามฉบับที่เราจะได้ไป
แต่วันนี้คือองค์กรต่างเขาก็เริ่มได้กันแล้วพี่
คือหลาย ๆ คนต้องการที่จะเก็บพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็หนังสือพิมพ์เล่มนี้เพื่อ
ฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องซื้อนะฮะต้องซื้อจะได้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
แล้วก็เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูด้วยอันนี้ถือว่าดีมากนะครับ
เอ้ามาถึงข่าวต่อไปคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นข่าวของเรียกว่าเป็นดาราฮ่องกงชื่อดังนะฮะลิวเตอร์หัว
หลิวอะ หลิว หล่อมากอะหล่อมาก รู้จักไหมรู้จักสิ ถ่ายรูปกับเขาด้วย

คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับเขาได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าเขามาถ่ายโฆษณาในเมืองไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็ตกม้านะครับ
เปอร์สตาร์ฮ่องกงนะฮะประสบอุบัติเหตุตกจากหลังม้านะครับ

ระหว่างถ่ายทำโฆษณาที่ปากช่องนครราชศรีมานะครับ
สื่อแท็บลอยนะฮะของฮ่องกงก็มีรายการรายงานนะครับ

ประสบอุบัติเหตุนะฮะระหว่างถ่ายทำโฆษณาที่เมืองไทยนะครับ

เพราะม้าเนี่ยเกิดพยศควบคุมไม่อยู่ทำให้ดาราคนดังเนี่ย

บอกว่าดาราฮ่องกงชื่อดังได้รับบาดเจ็บรุนแรงจริง

แต่อาการตอนนี้ก็ปลอดภัยดีนะครับอยู่ในระหว่างการดูแลของคุณหมอ
นี่เป็นคุณแพทย์มืออาชีพด้วย
ต่อมาเย็นวันเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ได้มีการเปิดเผย
บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับบอกว่า
หรือเต้าหัวเดินทางเข้ามาในเมืองไทยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
เพื่อที่จะมาท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นงานส่วนตัวด้วย
แล้วก็เดินทางไปที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

เนื่องจากไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่แน่ชัด

ก็ได้มีการเดินทางออกจากท่าอากาศยานดอนเมือง

ถูกต้องนะครับเป็นเครื่องบินส่วนตัวของเขา

บินมารับนะครับที่เมืองไทยเลยนะฮะ
โดยไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดจากดาราคนดังนะครับ

เมื่อคืนนี้หลิวเต้าหัวก็ได้มีการอัปเดตนะครับ

ถึงเพื่อนแล้วก็สมาชิก เอ ดับเบิลยู ซี
เพื่อนที่รักและเป็นห่วงผมทุกคน
ที่ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เดิน

เกิดอุบัติเหตุตกจากหลังม้าทำให้เกิดอาการบาดเจ็บตรงกระดูกเชิงกราน
ตอนนี้กำลังอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์ผมปลอดภัยดี
ขอให้ทุกคนวางใจไม่ต้องห่วงขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่อวยพรผมและเป็นห่วงผม
พวกดาราฮ่องกงนี้เขาไม่ค่อยแก่กันเนอะ

คุณแองจี้บอกว่าตอนแรกเนี่ยมีเขาติดต่อรถพยาบาลของโรงพยาบาลแห่ง

แบบถึงเข้าฮ่องกงเลย คือเอากลับไปหาหมอที่ว่าฮ่องกงดีกว่าใช่ไหมล่ะ
อย่างนั้น ใช่หูเขาเล่นหนังเรื่องนึงนี่ก็หูมันเท่าไหร่
กำแพงเมืองจีนแต่หลายคนบอกเอ๊ะกำแพงเมืองจีนนี่ เออเป็นกำแพงเมืองจีนนี่แบบจริงๆแล้วเขา อะไรต่าง
เขาทำไว้สู้รบกันหรือเปล่าแต่หนังเรื่องนี้นำเสนอว่ามีแบบพวกอสุรก
มันแบบว่า เออเป็นพวก monster เนี่ยเป็นพวก monster อะพี่ จะปีนกำแพงเออแมตต์เดมอนนะแมตต์เดมอนเป็นพระเอกนะหรือเต้า หัวเป็น อ๋อเหรอ เห็นเขาบอก คนไปดู กันเยอะอืม สุร กายมาจีนก็ปีนกำแพงอะไร เขาทำเป็นหนังมา ให้ดู เขา ทำเป็นหนังมา
จิกตรงนั้นเลยค่ะ จิก นี่แต่ที่จริงแล้วขออีกสักนิดหนึ่งทันไหมแองจี้อะเดี๋ยวกลับมาครบรอบหนึ่งปีของปอทฤษฎี
เคลียร์เรื่องดราม่ากรณีรถพลิกอัพชนกับรถกระบะอะไรเนี่ย
มีนิดนึงนะเดี๋ยวมาเคลียร์กัน
โอเคมาคุณปอทฤษฎีก่อนเลยคุณ

ทุกวันนี้กายเขาไม่อยู่แต่ก็ยังมีกำลังใจที่เคย

ทำไมถึงหาวฉันไม่เข้าใจในการอ่านข่าว
เร็วมา อะไรอะฉันนั่งยิ้มธรรมดานะ

ยิ้มธรรมดาฉันไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคนะฮะ

เมื่อวานนี้มีโอกาสเจอโบแวนด้า

กันเลยนะพี่ ต้นมะลิกัน อืมคือเขาบอกทุกวันนี้ปอก็ยังมาดูลูกเขาอยู่นะบางทีเด็กมะลิตอนกลางคืน เขาเหมารถทัวร์ไปเลย ไปกัน แปดสิบ คน
อย่างนี้ตอนกลางคืนใช่ไหมฮะพอออกมาเขาก็จะบอกว่า
พ่อพ่อพ่อจ๋าไปไปนอนไปนอนกันไปนอนอะไรอย่างเงี้ย
น่าสงสารพอฟังฟังที่เขาเล่าให้ฟัง เขาเรียกพ่อเขาไปนอนทุกคืนนะ
แล้วเด็กอะไรร้องเพลงพระมหาชนกได้อะเธอ

ร้องเพลงพระมหาชนกได้ร้องแบบที่พ่อเขาเล่นเขาร้องได้หมดเลย
ในขณะที่พ่อของพ่อบอกว่ารู้สึกดีใจแทนลูก
เป็นอย่างมากที่เห็นแฟนคลับและประชาชนเนี่ยเดินทางมาร่วมทำบุญครบรอบหนึ่งปี
ขอบคุณที่ทุกคนยังรักคิดถึงปอ
หนึ่งปีที่ผ่านมารู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนเดิม
ขอบคุณแฟนคลับที่ร่วมกันปลูกต้นมะลินะฮะที่สวนไล่สวนนาของเขา
พี่รู้ไหมว่าไปเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่ารักปอมากขึ้นเลย
เขาซื้อที่ดินแล้วเขาก็เอาชาวนาที่ไม่มีที่ดินทางสุดยอด
เคยสัมภาษณ์ปอตั้งแต่สมัยตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ไปค้างคืนกับซุปตาจนกระทั่งมารายการสามแซ่บมา แล้วก็แต่ ผมอะขอขอโทษนะไม่รู้ว่าสมควรจะพูดหรือเปล่านะแต่พอดีว่าผมได้คุยกับคุณโบวันนั้นนะฮะ คุณโบแกก็เล่า
ฟังผมว่าคุณก็น่าจะได้ยินนะแกบอกว่าก่อนที่คุณปอจะไป
แล้วก็เออแล้วแกก็บอกว่าบอกว่าเหมือนกับคุณปอพยายามจะบอกอยากจะเห็นลูกอะไรเงี้ยเขาก็เลยอุ้มมะลิไปให้ดูอะไรเงี้ย เออ แล้วปอเขาก็ยิ้มพยักหน้าอะไรอย่างเงี้ยอืมเหมือนแบบอ๋อ เหรอ
คือผมฟังคุณโบพูดแล้วผมรู้สึกว่า

ผมรู้สึกแบบโอ้โหใจมันแป้วอะ

ผมต้องดูแลลูกไปถึงแปดสิบเก้าสิบ

ไหนนะผมกำลังพูดถึง เรื่อง เล่าอยู่ อืม เออ นะ เอามาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องของเหตุฉุกเฉินนะครับรถฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ ตบให้ ไหมคะ ฉันตบให้นะ อย่าเพิ่งรีบ เนาะ เออ
รถโรงพยาบาลเนี่ยไปชนเฉียวชนกับรถกระบะปรากฏว่าก็มีดราม่า
ออกมาว่าบอกว่าทำให้รถฉุกเฉินเนี่ยรถพยาบาลเนี่ย
ไม่สามารถไปรับผู้ป่วยได้ทำให้ผู้ป่วยคนนั้นเสียชีวิต คนก็เลยแบบมีการแชร์ว่าโอ้โหไอ้เจ้าของรถกระบะคันนั้นน่ะมันทำไมใจร้ายอย่างนี้ เพราะว่าทางรถฉุกเฉินเนี่ยอ๋อเหรอ อืม
เขาก็บอกรถพยาบาลเนี่ยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยผมพยายามจะไปแล้ว
แล้วก็บอกให้ทางรถกระบะเนี่ยไปรอที่โรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวจะตามไป
แต่เขาไม่ยอมเขาจะต้องเคลียร์ให้รู้เรื่อง
เพราะว่าเขาต้องเอาประกันมาก่อนนู่นนี่นั่น
ก็เลยต้องโทรศัพท์ไปให้รถพยาบาลอีกคันนึงไปรับแทน
ก็คนก็เลยคราวนี้เข้ามาด่าเนี่ยเลยว่าโอ้โหเรื่องแบบนี้ทำให้คนตายได้ยังไง
แต่ว่าล่าสุดนะฮะล่าสุดนะครับทีมงานโฆษกตำรวจนะครับ
ก็ได้มีการชี้แจงถึงรายละเอียดของกรณีดังกล่าว
เฟซบุ๊คทีมงานโฆษกตำรวจนะฮะ
โดยยืนยันนะครับบอกว่ากรณีที่มีการลงข่าวรถฉุกเฉินชนกับรถกระบะ
แล้วเจ้าของรถกระบะไม่ให้รถฉุกเฉินไปรับคนป่วย
เป็นเหตุให้คนป่วยผู้นั้นเสียชีวิต
ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยคือ จากกรณีดังกล่าว
ทางฝ่ายรถฉุกเฉินโรงพยาบาลบางบัวของโรงพยาบาลบางบัวทองเนี่ยนะครับ
ได้ประสานงานไปยังโรงพยาบาลบางใหญ่แล้ว

ซึ่งผู้ป่วยนั้นเป็นผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
เป็นโรคไตความดันแล้วก็เพิ่งผ่าตัดลำไส้มา
ซึ่งรถของทางโรงพยาบาลบางใหญ่เนี่ยได้ไปรับผู้ป่วยแล้วด้วยนะ
แต่ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตด้วยจากโรคประจำตัวของเขาเอง
ไม่ได้เกิดจากการที่รถฉุกเฉินไปรับผู้ป่วยคนนี้ไม่ทัน

ส่วนในรถของสองคันนี้ที่ชนกันนะฮะ
ทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการทำการเปรียบเทียบปรับทั้งสองฝ่ายเนื่องจากต่างคนต่างประมาทนะครับ
ทีมงานโฆษกตำรวจก็เลยขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารที่เท็จจริง

ขอให้ติดตามแบบข้อเท็จจริงต่างนะฮะจากทีมเพจทางทางตำรวจเขาว่าอย่างนั้นมา
สรุปว่าให้อีกโรงพยาบาลหนึ่งไปรับ
โรงพยาบาลเดียวกันแต่รถอีกคันหนึ่งไปรับ

ได้เสียเวลาจากการที่ไม่มีรถไปรับอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ไปรับแล้วแล้วปรากฏเสียเพราะว่าเสียจากโรคประจำตัวเอง แค่นั้นเอง
แต่จริงเนี่ยนะอยากให้แบบว่าคนไทยเนี่ยรู้จักวิธีการแบบว่า
เมื่อเวลาได้ยินหรือเห็นรถแอมบูแลนซ์เนี่ย
หรือว่ารถที่แบบว่าต้องหลบมา

เขามีการแชร์โฆษณาเยอะแยะมากมายว่าถ้าเกิดรถพยาบาลไปแบบนี้เนี่ยนะฮะ

บางทีอาจจะเป็นพ่อแม่คุณก็ได้

ไปขวางเขาอะญาติพี่น้องเราอาจจะเป็นผู้สูญเสียก็ได้ ถูกไหมฮะ แน่นอนสิ อย่างฉัน
มานะฉันตกใจมากเลยคือรถทุกคันนะไม่เป็นไร หลบซ้ายเงี้ยหลบ หลบเออเหลียบเงี้ยแล้วแล้วอินี่นะ สามารถจะวิ่งได้เก่งมาก เห็นน้ำใจ ไม่รู้ไม่ ใส่ใจ ไม่ ใส่ใจ หลบเขาจะต้องเบียด กันซ้อน กันแบบเหมือนจะ เป็นสามเหลี่ยมหรือ อะไรสักอย่างเขาจะมีวิธีของเขาอะ อืม ก็ คลอดลูกในแท็กซี่ไงแต่ประเทศไทย ก็ใช่ไง ทุกวันนี้แท็กซี่ทำลูกคลอดลูกเก่งกว่า
วันหนึ่งเป็นพ่อแม่ญาติตัวเองแล้วจะขำให้

ไม่หนาวไปเหนือสิ ก็ใช่สิ กรุงเทพไม่หนาว พม่าอยู่สูงกว่าเรา นี่กรุงเทพไม่ได้หนาว ก็หนาวอยู่ แต่ในกรุงเทพอะไรอย่างงี้ไม่หนาว แต่พม่าหนาวว่ะ จริง ๆ พม่าหนาว
ได้ยังไงในเมื่ออ่าวไทยมาอย่างนี้แล้วกระแสน้ำอุ่นมันวิ่งผ่านมา
อย่างนี้มันจะหนาวได้ไงไม่เคยเรียนภูมิศาสตร์ แต่คราวนี้ปรากฏว่าฝน
ภาคใต้เตรียมรับมือฝนตกอีกระลอกนะคะตั้งแต่วันที่สิบเก้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบสาม
มกราคมนี้นะคะจากความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนอีกระลอกนะที่จะแผ่เสริมลงมาป
กคลุมประเทศไทยตอนบนก่อนทั่วไทยอุณหภูมิเนี่ยก็จะลดอีกประมาณ สามถึงห้า องศาด้วย จากการตรวจสอบสภาพอากาศพบว่าภาพรวมกลุ่มเมฆที่ปกคลุมพื้นที่ตั้งแต่ตอนบนนะฮะจนถึงภาคใต้ตอนบนบางตาลงกว่าช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาและก็กลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะคะที่ก่อยอดเป็นสีเหลืองสีฟ้านี่ก็ลดลงกว่าช่วงที่ผ่าน

ไทยเนี่ยแล้วก็ ภาคใต้เนี่ยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะฮะลักษณะเช่นนี้มันจะทำให้เนี่ยภาคใต้เนี่ยก็มีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะบางแห่งได้ในระยะนี้โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคใน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงอย่างที่บอืมอกไปเมื่อกี้สักครู่ต้องให้ระวังนี่สิ่งสำคัญที่สุดคือเตรียมใจเตรียมตัวนะฮะแล้วโอเค
ต้องฟังนะฮะการรายงานอากาศอยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งสำคัญที่สุดแผ่นดินพื้นดินโครนอาจจะถล่มได้อย่างแน่นอน น้ำป่าไหล
เราจะเอาลงทะเบียนคนจนรอบสองไหม
ซึ่งถือว่าเป็นการเก็บตกจากปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
ในเบื้องต้นกำหนดไว้แล้วเปิดลงทะเบียนคือวันที่ สาม ถึง ยี่สิบแปด เมษายนนะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะบอกว่าวิธีการกรอกแบบฟอร์มหรืออะไรยังไง
คนที่มีรายได้น้อยเตรียมเอกสารให้พร้อม
คราวนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทางกระทรวงการคลังเขาจะเปิดให้คุณเนี่ยมาลงทะเบียน
เพื่อที่จะรับเงินช่วยเหลือแล้วนะฮะ

ช่วงหน้าเพชรจ้านิวเคลียร์เข้าพิธีแบบจีนไปเรียบร้อยนะครับ
ปูปายามีแฟนใหม่เขาบอกฝรั่งรวยเวอร์เป็นเจ้าของเกาะด้วยป่ะ

เป็นเจ้าของเกาะด้วยนะแล้วก็หลายคนส่งไลน์เข้ามาถามนะครับ
บอกว่าเอ๊ะตกลงหนังสือพรุ่งนี้สามล้านฉบับ

พอต้องรีบไปซื้อไงวันนี้ยังไม่มีออกนะ

ต้องพรุ่งนี้เช้าวันนี้ที่จะบอกว่าไปดูฉบับเย็นก่อน

เดี๋ยวกลับมาครับ
สนุนโดย All New Innova Crysta

นี่เป็นอะไรเนี่ยเคี้ยวกันแบบงึบงับงึบงับเนี่ยเลวซามมากเลยทำงานแท้
พี่กลืนเร็วกว่าคนอื่นเขาพี่ก็เลยพูดได้ไง

ตัวเองนี่กลืนลงไปก่อนคนอื่นเขาเลย

คุณอุ้มลักษณะก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ

เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาส่วนทางด้านดาราสาว
พี่สาวด้วยนะฮะคุณอุ้มลักษณะก็ร่วมแสดงความยินดีนะครับ
พร้อมบันทึกภาพวินาทีสุดประทับใจนี่นะฮะ หลังจากที่คู่รักบันเทิงนะครับ
ดีเจเพชรจ้านะครับแล้วก็น้องนิวเคลียร์เนี่ยนะครับ
ฝ่าฟันอุปสรรครักมามากมายระหองระแหงเกือบจะเลิกลากันไปหลายต่อหลายครั้งนะครับ
เพราะว่าคุณเพชรจ้าเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีแบบว่านอกโลกทำไปบ้างในช่วงนั้นนะฮะ
แต่ก็ได้มีการย้อนกลับไปยูเทิร์นกลับไปนะฮะ
สามารถที่จะไปรักษาความรักนั้นเอาไว้ได้นะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจกันด้วยดี
แต่ล่าสุดนะครับทั้งคู่นะฮะก็ได้มีการควงคู่กันเข้าวิวานะครับ
พิธีวิวาตามประเพณีจีนไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยมีครอบครัวทั้งสองฝ่ายร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ
รวมถึงคุณอุ้มลักษณะด้วยซึ่งเป็นพี่สาวของน้องนิวเคลียร์นะครับ
แล้วก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะฮะ
โดยเพชรจ้านะครับมาในชุดสูตรสีขาว
ส่วนนิวเคลียร์นะฮะก็ในชุดเดรสสีแดง
ทั้งคู่นะครับแลกแหวนแทนใจกันนะครับ
รวมถึงภาพที่เจ้าสาวเนี่ยก้มกราบตักเจ้าเบ่า
สร้างความฮือฮาฮือฮา
ให้กับผู้สื่อข่าวผู้ร่วมงานเป็นอย่างมากนะครับ
มีคำถามว่าเวลาเขาทำพิธีแบบนี้
ทำไมผู้ชายต้องทำตัวเหมือนเหนือผู้หญิงด้วยครับ?

ผู้ชายก็เป็นช้างเท้าหน้า หนุ่มไม่มีงานแต่งงานเธอ ไม่รู้เหมือนกัน

ทั้งคู่จะจดทะเบียนสมรสกันในวันนี้นะฮะ

เตรียมจัดฉลองพิธีฉลองมงคลสมรสนะฮะ

เพราะตอนคุณอ่าน ภูวนาถคุณไม่ไปทำไมอะ
คุณสนิทกับเขาแต่คุณไม่ไป ฉันอัดรายการทอล์กทะลุดาวเธอ

คุณคุณจะต้องไปนิดนึงทำไมคุณถึงไม่ไปงานแต่งงานของคุณอันภูวนา
สามโอ้โหฉันอยากไปงานทุกคนเลยแต่ฉันติดรายการตึกตึกตึกตึกตึกตึก
ผมเห็นคุณนิยมไปแต่งงานศพคุณไม่เคยไปงานแต่งงานเลย

จริงมดดำไปแต่งงานศพอย่างเดียวงานแต่งงานไว้ไป
ทำไมเพราะอะไรผมอยากรู้มันเป็นเคล็ดหรืออะไร อิจฉา

หรือคุณไปดูหรือคุณไปงานศพว่าคุณต้องการจะเตรียมตัวเพื่อจะได้
ฉันเตรียมว่าจัดยังไงถึงเวลาเธอไปก่อนฉันจะดูเธอ มีแต่ตัว
ดูว่าคิวจัดยังไงอะไรยังไงไงเธอ

นี่แต่ว่าคนก็แต่งงานกันเยอะมากเลยนะนี่ก็อีกรายหนึ่งนะคะ
ก็ได้ทำการมั่นหมายกันตามประเพณีไปเรียบร้อย
มีสักหีพยานนะทั้งญาติผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นนะ

ทีเดียวน้องครีมจำได้ไหมน้องครีมเปรมสินีนะคะ
เอาละค่ะขายออกแล้วค่ะก็แต่งกับคุณเทอร์

นะคะก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนินทาอะไรอีกอะ
โรคจิตเหรอคนอื่นเขาอ่านข่าวอยู่ดินทาอีบ้า
ไม่ใช่ผมคุยกับเขาสองคนเอง
เร็วเร็วเร็ว
จบแล้วจบแล้วค่ะก็มีความยินดี
ขอแสดงความยินดีเจ้าบ่าวก็รอแม้สมกับกินทองใบหยก
ครีมเขามั่นกันแต่งมาเช้านี้

เท่านั้นเองคนไม่สนิทเขาจะไม่เชิญไป

ไปสิเขาสนิทหนิงสนิทกับคนหนิงสนิทกับทุกคนในวงการนี้

ทำไมล่ะ มีจะเป็นไร เออ ต่อยายแมท
ก่อนยายแมทโดนแฮ็กไอจีไปสองสามรอบนะเธอเนาะ

ก็คือมันโดนป่วนประสาทไม่เลิกจริงสำหรับอาชีพมิจฉาชีพในการแฮ็กไอจี

ก็คือตอนนี้เอาเขาเอายอดฟอโลไปขายเว้ย
ถ้าสมมุติคุณมีอยู่ประมาณสักสี่ สองแสน สามแสนมันยังขายได้แสนกว่าบาทเนาะ
ได้เงินแสนเลยถ้าสมมุติคุณมีหกหมื่นคุณก็ได้ฮะเท่าไหร่กี่บาท

ทำไม โอ้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ก็เอาไอจีไปขาย ก็ได้ล้านหนึ่ง ไปซื้อนาฬิกาไงเธอ

ล่าสุดเนี่ย อยู่ดีก็นางก็รอบแรกก็ล้านกว่าก็โดนเอาไป
รอบที่สอง หนึ่งจุดห้า ล้านก็โดนเอาไปอีก
เธอทำทุกวิถีทางแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะจนทวงไอจีกลับมาได้ว่ะ
อ้าวตกลงได้แล้วเหรอ นางเอากลับมาได้

แต่อาจจะหายไปสักแสนนึงก็ช่างมันเถอะ
คืออันครั้งที่หนึ่งของอันหลับอะไรพวกไม่แล้ว นี่เดี๋ยวขอ

เออผู้ชนะคือนี่
จะมีใครที่โดนแฮ็กแล้วได้คืนแล้วโดนแฮ็กใหม่แล้วได้กลับมาอีกคะ
เหยียดตามองค์เหยียดตามองต่ำเขาว่างั้นแบบว่าแบบ ต่ำอะไรเงี้ย
เอาคืนมาได้ยังไง แล้วคุณดูรูปของเขาดิ

มันก็เข้าไปด่าทุกวันเลย

ไม่ใช่คนไทย ก็ใช่ไงส่วนใหญ่เป็นคนเมืองนอก

เออใช่ลืม ไม่ไม่หรอกคืออันเนี้ย
มีกลุ่มคนไทยที่เป็นคนดูแลให้ด้วย
ถ้าเกิดว่าคนที่มีหลักฐานหรืออะไรอย่างนี้
แจ้งเข้าไปได้แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปช่วยดูแลให้
ซึ่งนางก็บอกว่าได้อันเก่าคืนแล้ว
อันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับเพราะอันนั้นไม่รู้จะไปอีกเมื่อไหร่
ยังไงก็ขอตบมือยกย่องให้กับผู้ชนะอย่างแมท

นางเอาคือคุณนายอ้ำก็เกือบโดนแฮ็กไปจำได้ไหม ใช่
อ้ำพัชราภาโดนแฮ็กไอจีไปวันหนึ่งนะ
มีคนแนะนำมีกุญสือดีก็เลยเปลี่ยนทาง

คนที่ตามเยอะที่สุดในประเทศไทยเป็นอ้ำพัชราภา
แล้วถ้าเกิดยายอ้ำโดนแฮ็กไปอะไรจะเกิดขึ้น

เพราะว่าคนตามไอจีอ้ำพัชราภาอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย

ระดับมหาเศรษฐีด้วยมีเกาะส่วนตัวหรือลั่นว่าปูปายาตอนนี้มันไม่ทราบ ไม่เอาแล้วคนไทย
แต่เขาสวยจริงอะ แต่นางรวยขึ้น อ๋อนั่นแฟน แน่นอน
นี่แฟนเขาเหรอ ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ก็เนี่ยตั้งแต่แบบว่ากับโน้ตนะ
กับคุณโน้ตวิเศษใช่ไหมที่ที่เลิกลากันไปแล้วนี่ก็ครองตัวมาอยู่สักพักใหญ่นะที่เป็นโสดใช่ป่ะตอนนี้ก็
คนก็อยากจะลุ้นนะรีเทิร์นไหนอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ละตอนนี้โกอินเตอร์แล้ว

นี่ต้องขอบอกเลยนะคะหล่อ smart perfect แถมยังเป็นระดับมหาเศรษฐีมีเกาะส่วนตัวด้วย
ตอนนี้ได้เกาะผัวกินกันแล้ว
อ้าวโอเคมาถึงอันภูวนาศ
นาฏมาออกรายการท็อกทะลุดาว
นี่เดี๋ยวลูกกระเดือกมันหลุดออกมา ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นจะไปรู้ได้ยังไง สรุปแล้วเนี่ยหมอลักษณ์
ลาหูทับกับมรุตยูเล็งดวงชะตาคือแต่งแล้วก็เลิก

นะฮะ โอเค สายการบินโทรมาแล้วนะฮะ โอเคฮะ